ใครที่ไปรอรถเมย์แถวสยามนะคะท่านต้องระมัดระวังตัวท่านด้วยนะคะ
วันดีคืนดีท่านอาจจะโดนแบบนี้มีผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
ลักษณะท่าทางคือสติไม่สมประกอบนะคะไปไล่ด่าไล่เอาถุงที่ตัวเองถือมาเนี่ย
ทุบรถคนที่รอรถเมย์แล้วขึ้นไปบนรถเมย์ด้วย
คนขับรถเมย์ก็เลยต้องไล่ลงมาวิธีไหนเดี๋ยวดูคลิปนี้กันค่ะ
นั่นนะคะสุดท้ายเห็นบอกว่าคนขับรถเมย์เนี่ยต้องไล่ถีบลงมาเลยนะคะ
แล้วผู้ชายคนนี้ก็กระโดดลงมาแล้วตะโกนเห็นไหมท้าทายลงมาเลยลงมาเลยลงมาเลย
แล้วชุดที่เขาแต่งคุณดูนะ
เสื้อสีดำนุ่งผ้าสีแดงแต่ไม่ใช่กางเกงนะคะ
แล้วผ้าโพกหัวสีดำตอนแรกคิดว่าผมนั่นคือผ้าโพกหัวแว่นตากันแดด
มีหน้ากากปิดบังใบหน้าไว้ด้วย
แล้วเนี่ยพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
ผู้ชายคนนี้ขึ้นไปบนรถ
ก่อนที่จะขึ้นบนรถไปด่าคนแถวนั้นก่อนนะ
ขึ้นไปบนรถไปมีเรื่องกับคนบนรถเมย์
แล้วใช้ถุงที่ตัวเองถือมาเนี่ยฟาดเข้าไปที่คนขับรถเมย
คนขับรถเมย์ก็พยายามไล่ลงมานะคะ

ฝ่ายคนขับเนี่ยด่าลักษณะคือภาษาสัตว์เลื้อยคลาน
ชายคนนี้ตะโกนกลับด่ากลับไปค่ะ
ท้าทายลงมาเลยลงมาเลยลงมาเลย
แล้วก็สุดท้ายก็กลายเป็นคลิปนี้นะคะ
พร้อมกับข้อความแคปชั่นลักษณะคือเตือนภัย
บอกว่าใครที่ไปแถวสยามระวังกันด้วย
มีชายท่าทางสติไม่ดีไล่ตะโกนด่าคนที่ยืนรอรถประจำทางแถวนั้น
ช่วงที่รถสาย เจ็ดสิบสาม กวิ่งผ่าน
ชายคนนี้ขึ้นไปตะโกนด่าคนบนรถอีกรอบ
คนขับก็เลยไล่ชายคนนี้ลงมา
แล้วก็มีการนี่แหละค่ะวิวาดกันตามคลิปที่เราเห็น

เอาเขาไปดูแลถ้าสมมุติว่าเขาเป็นผู้ที่มีอาการทางจิตจริง